มีแฟนข่าวคนไหนเป็นชาวฉะเชิงเซาไหม อยากรู้เหมือนกันเห็นบอกว่าตอนนี้ ค่ะ
ที่พวกเขาใช้ชีวิตกันตามปกติจะโดนลูกหลงก็เล่นตีกันสักขนาดนี้

นี่แหละครับตีกันล้มลุกคลุกคลาลงไปริมถนนเลย
คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอาคลิปมาจากพลเมืองดีอีกทีหนึ่ง
ที่ผ่านมาเจอเหตุการณ์นี้ถ่ายมาจากในรถนะคุณผู้ชม
เพจนี้เอามาโพสต์ครับเขียนข้อความว่าถล่มอริกลางถนน
ตกลงนี่จะไปเรียนหรือจะไปมีเรื่อง

กับเด็กที่มีปัญหาด้านความคิดการใช้สติปัญญาและที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อย่างเช่นเด็กกลุ่มนี้ด้วยสร้างแต่ปัญหาไม่รู้จะบอกว่า
ลูกฉันเป็นคนดีตั้งใจเรียนไม่เกเรอีกหรือเปล่า
นี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการหงายการ์ดแบบนี้นะ
แล้วก็บอกอีกว่าสมควรประนามแล้วก็ชี้พิกัดมาว่า
แปดริ้วหน้าเทคนิคแปดริ้วสดสดร้อนสี่โมงกว่าครับ
ชาวเน็ตก็บอกคล้ายๆกันว่าปัญหานักเรียนต่างสถาบันตีกันเนี่ยมันกลับมาอีกแล้ว
โดยเฉพาะที่ฉะเชิงเซาเนี่ย ถี่มาก
หลังเนี่ยคุณผู้ชมคนแถวนั้นเขาบอกถี่จริง
เจ้าหน้าที่ควรใช้มาตรการจริงจังเพื่อแก้ปัญหาครับไม่อย่างนั้น
ชาวบ้านที่เขาจะขึ้นรถเมย์รอรถเมย์เดินริมถนน
จะโดนลูกหลงเอาสักวันหนึ่งนะโอ้โหอย่ารอให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยครับ ค่ะอืม